กลับมาพบกันกับศึกสุดที่รักศึกพิสูจน์ความรู้ใจสไตล์โรแมนติกผสมแอคชั่นแบบหวานมันเสียว
ผ่านไปแล้วกับสองศึกและช่วงนี้เราก็ได้คู่รักนักร้องลูกทุ่งอารมณ์ดีมาพิสูจน์กำลังรักเพื่อลุ้นเงินล้านกับศึกรักต้องอุ้มครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รักต้องอุ้มนะครับศึกรักต้องอุ้มของเราเนี่ยนะครับ
คุณสองคนเนี่ยนะครับได้ผ่านเข้ามาถึงรอบแจ็คพอร์ตของเราแล้วนะครับ
ซึ่งมีเงินรางวัลเดิมพันอยู่หนึ่งล้านบาทครับ โอ้โหตกลงกันยังว่าถ้าเกิดว่าได้หนึ่งล้านบาทไปเนี่ย
ไปทำอะไร ผมก็คงจะให้ ของยุ้ยห้าแสนของลูกห้าแสนของพี่ก็ อ้าว
ไม่มีอะไม่ได้อะ เฮ้ยมันเป็นดีลที่ฟังดูแล้วมันน่าน่าดีใจนะ ดีใจพี่
ดีใจ ถูกต้องครับผม ให้ลูกไปห้าแสน ให้คุณยุ้ยเป็นเมียของเราอีกห้าแสน
ถูกต้องครับพี่ จบไง แล้วเราไม่มี จบไง จบไงจบไง
มีความสุขอะพี่ลูกได้เมียได้ อะขอแนะนำให้รู้จักกับเครื่องพิสูจน์รักครับ
และในรอบนี้กับกติกาพิเศษที่ฝ่ายชายจะต้องให้ฝ่ายหญิงขี่หลัง
ในระหว่างที่เลือกเปิดแผ่นป้ายกับเวลาตั้งต้นที่
นาทีและจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้
ถ้าขี่ได้ครบตามเวลาก็รับเงินรางวัลติดมือกลับบ้าน
แต่ถ้าทนไม่ไหวทำฝ่ายหญิงตกเกมจะจบและหยุดการแข่งขันทันที
ไหวนะ ไปกันเลยไหม ไปกันเลยดีกว่า ถ้าอย่างนั้นพร้อม ไหวครับ ไปครับผม ไปเล่นดีกว่าครับผม คุณยุ้ยเท่านั้นเองครับที่จะบอกว่าจะเอาแผ่นป้ายหมายเลขอะไรบอกมา
หาเงินให้เจอครับหาเงินให้เจอเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร เบอร์หนึ่งเลยนะ เงินหรือเปล่าเงินหรือเปล่าเงิน เบอร์หนึ่งค่ะ

ตอนนี้ต้องหาแสนอย่างเดียวแล้ว
นัดหาเวลาอย่างเดียวครับเวลาอันต่อไปอยู่ไหน

เบอร์สิบนะ เบอร์สิบพร้อมนะเวลาเวลา ครับผม
ตอนนี้หาเงินอย่างเดียวครับหาเงินอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ได้หนึ่งหมื่นแล้วเอาอะไร เบอร์ห้า
เบอร์ห้า

เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกครับเหลือสิบห้าวิ แปดนะ เอาขอแปดครับ

สุดท้ายแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่

อันนี้เบอร์สุดท้ายแล้วต้องหาเงินให้เจอ
เอาสี่ครับสี่ สี่นะครับ

หนึ่งสองสาม

หลังจากเลือกครบทั้งห้าแผ่นป้ายแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาลุ้นให้ทั้งคู่

ถูกต้องได้ห้าแผ่นป้ายแล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่า
คุณสะสมมาทั้งหมด สามหมื่น บาทครับที่มา

ลงมาก่อน

ชัวร์

ถ้าคุณเลือกนี่ได้ล้านเลยนะจะบอกให้
ที่เหลืออยู่ครับหมายเลขสองของเรานะครับ
ก็จะเป็นนะฮะเวลา

วินะฮะและแน่นอนสุดท้ายนี่
หมายเลขเจ็ดก็คือเวลา

หก สี่ ห้า เก้า สิบคือเงินหมดเลย แนวนี้เลย แนวนี้เลยครับ

แต่รับกลับบ้านไป สามหมื่น บาท
ครับผม
คุณจะฝากฝังอะไรได้บ้างไหมแนวคิดในการดำรงชีวิตคู่ด้วยกัน
เพราะคุณผ่านกันมาเยอะมากจริงผมอยากให้คุณบอกสักนิดหนึ่ง
ก็ก็ให้นึกถึงตอนที่เรารักกันแรก ให้มาก
แล้วก็ผมก็จะบอกว่าความรักกับความสงสารเนี่ย
ผมขอเอาเป็นความสงสารนำหน้าเถอะครับ แล้วมันจะเกิดความรักที่ยิ่งใหญ่มาก ครับ
โอ้นี่นี่มันมีครับมันมีซ่อนอยู่ข้างใน
ความสงสารนำไปก่อนแล้วความรักที่มีให้กันเนี่ยมันไม่มีไม่มีวันจบ

ในรายการของเรานี่ก็ต้องขอบคุณมากนะครับทั้งสองคนนะครับ
ยุ้ยและคุณเล็กมากนะครับ ครับผมรู้สึกยินดีมาก พี่วิลลี่ครับผม
เราก็ต้องทำตามใจประชาชนนะฮะ

พวกคุณเป็นคู่ที่น่ารักมากแล้วก็ทำให้ผมมีความสุข
ไม่เชื่อพี่ก็พูดกับอย่างเงี้ยทุกคู่แหละ

แต่มันเป็นคู่รักที่เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะแบบเฟี้ยวฟ้าวอะไรใส่กันเข้าไป
แต่ว่าจริงรักกันมากแล้วก็ดูแลกันมาก

เวลาดีสี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้

ถ้าไม่มีทุจริตครั้งแรกครับ

อย่าให้อย่าให้มันมีอย่าให้มันมีนะครับ

สวัสดีครับ พี่คะ

กับศึกแห่งความรักของคู่รักนักร้องลูกทุ่งอารมณ์ดี
ที่มาโชว์ความรู้ใจกันไปแล้ว

เตรียมพบกับการประชันกันของคู่รักสองรุ่น
แตนราตรีวิทยวัฒน์และหวานใจเสนาเพชร
ที่ต้องมาเจอกับนักแสดงหนุ่มฝีมือดี
เต้ปิติศักดิ์ที่ควงคู่หวานใจมาร่วมศึกพิสูจน์รัก
จะสนุกแค่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ